แชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลในเฟซบุ๊กนะคะ
เป็นเหตุการณ์วัยรุ่นตีกันนะ

ครั้งนี้วัยรุ่นยี่สิบกว่าคน
รุมทำร้ายนักเรียนอาชีวะที่มากันสองคน

แล้วมีเหมือนรถจักรยานยนต์เข้าไปช่วยเขาไปห้าม

เหตุการณ์นี้มีคนได้รับบาดเจ็บสองคนนะคะ

ได้อะไรได้ความภูมิใจกลับไปไหมคะ?

ทีมข่าวของเราก็เลยไปตรวจสอบให้นะคะ
อันนี้เป็นคลิปในเฟซบุ๊กนะคะ

คือขี่จักรยานยนต์กันมาหลายคันเลยนะ

แล้วก็ลงมารุมทำร้ายผู้ชายสองคนเป็นเหมือนคู่อริอะค่ะ ค่ะ
มีวินจักรยานยนต์รับจ้างแล้วคนแถวนั้นพยายามจะห้าม

กลุ่มวัยรุ่นทั้งหมดที่ก่อเหตุก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนีกันไป
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในชุมชนพร้อมมิตรปากซอยพร้อมมิตรห้านะคะ
เป็นนักเรียนอาชีวะปีสองที่เรียนอยู่ในจังหวัดสมุทรปราการนี่แหละค่ะ
ได้รับบาดเจ็บก็คือที่ตาข้างขวาตามตัวก็เจ็บทั้งตัวนะคะ
อกจากนี้มีคนขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างที่เข้าไปห้าม
เขาก็เจ็บไปด้วยเจ็บเล็กน้อย ถูกชกไปอะ อืม ค่ะ
ร้านค้าแถวนั้นเขาก็เสียหายไปด้วยเนี่ยค่ะเดือดร้อนกันไปหมด
คนก็วิจารณ์กันหนักเลยเราก็เลยต้องลงพื้นที่ไปตรวจสอบเรื่องนี้ให้เพิ่มเติมนะคะ
ทีมข่าวของเราไปคุยกับคนได้รับบาดเจ็บทั้งสองคน
เรียนอยู่ปีสองโรงเรียนอาชีวะแห่งหนึ่งย่านปากน้ำสมุทรปราการนะคะ
ทั้งสองคนที่บาดเจ็บเนี่ยบอกว่าไม่เคยมีเรื่องกับวัยรุ่นกลุ่มนี้มาก่อนเลยนะ
แต่รู้มาว่ากลุ่มนี้เป็นเด็กเจ้าถิ่นในซอยอุดมเดชก่อนเกิดเรื่องทั้งคู่ขี่รถจักรยานยนต์สวนกัน
คือสองคนนี้ขี่สวนกับกลุ่มนี้มาแล้วก็มองหน้ากันสบตากันแค่นี้เลย

บตากันแค่นั้นเลยกลุ่มที่มากันยี่สิบคนเนี่ยไม่พอใจ
ขี่ตามมามาจอดบนถนนอย่างที่เห็นแล้วก็รุมทำร้ายอย่างในคลิปอะค่ะ
คือกลุ่มที่รุมทำร้ายเนี่ยเขาใช้ไม้นะคะ
หมวกกันน็อกนะคะมาทุบหัวแล้วก็ทุบตามตัว
นักเรียนอาชีวะปีสอง สองคนนี้
โชคดีจริงแถวนั้นมีชาวบ้านเขาเห็น
มีวินมอเตอร์ไซค์เขาเห็นเขาเข้าไปช่วย

แล้วเนี่ยเป็นย่านที่มีคนอยู่เยอะเนี่ยค่ะ
มันมีร้านโค้งร้านค้าคนก็เลยอยู่กันค่อนข้างพลุกพลาดประมาณนึง
แล้วคือไม่สนใจคนแถวนั้น
ไม่สนใจใครจอดกันเต็มถนนแล้วก็รุมตีเขาอะอืม

ชาวบ้านเล่าให้ฟังว่าเด็กสองคนที่เจ็บอะค่ะ
เขาขี่รถจักรยานยนต์มาถึงแยกตรงนี้

อีกกลุ่มหนึ่งจอดมอเตอร์ไซค์แล้วลงมาลุมตีเลยอะค่ะ
จากนั้นเนี่ยนะคะมีการนำเหล็กที่เตรียมตั้งแผงร้านประมาณสักเมตรหนึ่ง
รุมตีด้วยนะไม่ได้มีแค่ไม้นะ
คือมันมีเหล็กที่เขาจะเตรียมกั้นริมทางเท้าอะ
ไปคว้ามาแล้วก็ไปตีเขาด้วย

ตอนนี้อยู่ระหว่างหาตัวกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมาย
ตอนนี้รู้ชื่อคนก่อเหตุแล้วหนึ่งคนไม่ยากค่ะ
เพราะว่าคลิปนี้เห็นหน้าตาชัดเจน

โดยเฉพาะคนในพื้นที่เห็นหน้าปุ๊บจำได้แน่
นายนี้นายนั้นเนี่ยก็ต้องจับมาดำเนินคดีให้หมด

นั่นน่ะสิแค่เพียงแค่ผ่านกันแป๊บเดียวเท่านั้นเอง